คุณผู้ชมครับครอบครัวนี้กำลังนอนหลับฝันหวานเลย
มีพ่อมีแม่มีลูกสองคนนอนกลางแม่เนี่ยนอนนอนริมผนัง
แม่ก็กลางดึกอะไรไต่หัววะ อะไรไต่หัว
คุณผู้ชมว่าอะไรไต่หัวฮะ เดี๋ยวคุณผู้ชมดูฮะ อะไรอะ
มาแล้วคุณวรพรผมให้คุณวรพรทายว่าอะไร
มัน ยาวๆมัน ยาวๆครับคุณรอบมันยาวๆฮะ ซูม เข้าไปสิ โอ๊ย มันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย?
มันยาวๆมันคืออะไรครับจะหมดเวลาแล้วครับคุณวราพรฮะ
ตัวอะไรสักอย่างนึง งู ตะขาบ อ่าผมให้ทายผมให้ทาย อ่างู งูผิดครับ
งูผิดฮะ จะหมดแล้วครับมีขาเพียบเลยครับ มีขาไหม
ตะขาบแน่ ตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคุณนัท ตะขาบครับคุณผู้ชม
ขาบอะไรผมไม่เคยเห็นตัวยาวเกือบฟุตมันใหญ่ขนาดนั้นน่ะ
ตัวยาว โอ้โหดูเด็ดเลื้อยถึงคอแล้ว คือถ้าตะขาบนี่อยู่ไม่ได้แล้วนะคะ
มาถึงคอแล้วนี่คือคุณบาสฮะคุณบาสนอนอยู่แม่นะครับ
แม่ก็นอนริมเตียงอะไรนะยุกยิกยุกยิกยุกยิกที่หัว
ตื่นขึ้นมาดูครับปลุกสามีช่วยกันหานี่ฮะมาเจอตะขาบตัวนี้
โอ้โหแล้ว แล้วบนเตียงมีลูกเล็กห้าขวบคนหนึ่ง ใหญ่มากอะ
เจ็ดเดือนคนหนึ่งกำลังหลับกันสบายเลยนะฮะ
ไต่มาก็เอ๊ะนึกว่าตัวอะไรนะครับ
พอมาเจอดูเอ้าตะขาบตัวเบลอเธอตกใจมากครับ
ก็เลยบอกพี่คือเรียกสามีนะ

คราวนี้เปิดไฟฮะเปิดไฟจนเจอเนี่ย
ตัวประมาณหนึ่งไม้บรรทัศน์ผมก็ไม่เคยเห็นตะขาบตัวยาวขนาดนี้เหมือนกัน
นะครับคือหาจนตีตายอะตีตายถึงจะนอนได้อีกทีหกโมงครึ่งอะ

ถ้าไม่เจอนอนไม่ได้นะครับ
คืออาจจะเป็นไม่ได้ว่าช่วงนี้หนาว

คือแฟนเขาก็ส่องตรงหัวเตียงนะคะก็เป็นตะขาบเป็นตะขาบตัว

ตัวตัวขนาดนี้
รวมขาอีกทีนึงใช่ก็แย่อยู่ค่ะ
แล้วเป็นแบบใหญ่มากที่แบบเคยเข้าบ้าน
ปกติอาจจะมีแค่แมงมุมเข้ามาอะไรประมาณนี้ค่ะ
อยากฝากอุทาหรณ์เตือนหน่อยไหมครับ ก็จริง
คือที่บ้านอะคือเซฟดีมากเลยนะก็สะบัดก่อนนอน
เพราะเรามีลูกเล็กไงก็สะบัดสะบัดปัดที่นอนอะไรดีมาก
แต่วันนั้นคือน่าจะแบบจังหวะจริงจริงโชคดีที่แบบที่เขามาใส่เรา
แล้วคือเราความรู้สึกเร็วไม่ได้แบบไม่ได้มาแบบกระโดดมาหาเด็กเด็กไม่งั้นก็คง

นี่คือพี่บาทเขาตีสย่นแล้วนะมันเลยเหลือตัวเท่านี้
แล้วเมื่อกี้เห็นไหมในภาพตอนมันมาตัวเป็นนะพี่
โอ้โหตัวยาวจริงนี่คุณผู้ชมบอกว่าอะไรนะ
โดนกัดเคยโดนปวดมากนี่ อื้อฮือ ไม่

ไปโดนเด็กนี่ โอ้โหแพ้นะครับเด็กอะ
ช่วงนี้อย่างที่พี่เขาบอกแหละอากาศมันเย็น
มันก็หาที่อบอุ่นที่หลับที่นอนต้องปัดให้ดีเลยค่ะคุณผู้ชม